เหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวมีให้เห็นบ่อย

พ่อเลี้ยงไม่ละอายชั่วกลัวบาปไม่มีฮิริโอตะปะนะคะ
ไปก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงน้องอายุสิบสองปี
มขืนตั้งแต่พฤษภาห้าเก้าจนกระทั่งพฤษภาหกหนึ่ง
ปีรวมข่มขืนย่ำยีจิตใจน้องมาแล้วเกือบหนึ่งร้อยครั้งค่ะ
ทีนี้ถามว่าเรื่องมันมาแดงได้ไง
เพราะว่าน้องไปบอกแม่แม่ไม่เชื่อค่ะ
แม่แท้ไม่เชื่อลูกในไส้ไปเชื่อผู้ชาย
และปรากฏว่าแม่ส่งน้องไปอยู่กับญาติที่เชียงใหม่
เรื่องมันมาแดงเพราะว่าน้องเนี่ยท้องป่องค่ะ

สุดท้ายย่าเค้นจนกระทั่งน้องบอกความจริง
ก็เลยพาน้องไปแจ้งความจับพ่อเลี้ยงนะคะ
สุดท้ายตำรวจสามารถตามจับกลุ่มพ่อเลี้ยงใจยักษ์คนนี้ได้นะคะ
ชื่อว่านายอาทิตย์ปานบุญลืออายุสามสิบเก้าปี
เป็นตำรวจชุดจับกลุ่มจากสนดินแดงค่ะ
จับกลุ่มได้ที่ริมถนนรัชดาพิเศษกรุงเทพ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่โรงพักแบบนี้น่าสลอนเลยนะคะ
นายอาทิตย์พ่อเลี้ยงยอมรับสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงจริง
ตั้งแต่พฤษภาห้าเก้าจนถึงช่วงเดือนพฤษภาหกหนึ่ง สองปี
ทำไปเพราะอะไรเพราะว่าเมาเหล้า
พอเมาเหล้าเสร็จปุ๊บเกิดอารมณ์ทางเพศ
อาศัยจังหวะช่วงที่แม่ของเด็กไม่กลับจากทำงาน

่องเข้าไปที่เตียงไปลงมือข่มขืนลูกเลี้ยง
พ่อเลี้ยงบอกต่อนะคะไม่ละอายเลยบอกว่า
เดือนหนึ่งจะก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงประมาณสี่ครั้ง

ปีหนึ่งเนี่ยมีสิบสองเดือน
เดือนหนึ่งสี่ครั้ง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สองปีเป็น เก้าสิบหก ครั้งค่ะ

คุณดูนะเกือบร้อยครั้งอะค่ะ
แล้วข่มขู่น้องบอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่นะ
ถ้าไปบอกแม่เดี๋ยวจะตีแล้วก็ฆ่าทิ้ง
น้องจะกล้าเหรอคะเด็กอายุสิบสองปีโดนข่มขู่ขนาดนี้

เธอบอกว่าเธอเดินย่ำยีแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่สุดแล้ว
น้องเอาเรื่องนี้ไปบอกคนที่เป็นแม่แท้
แม่กลับไม่เชื่อค่ะเชื่อผู้ชายมากกว่าลูก
แล้วตัดสินใจเอาน้องไปฝากให้ย่าเลี้ยงที่จังหวัดเชียงใหม่

ถูกต้องแล้วแม่ของเด็กกับพ่อเลี้ยงย้ายมาอยู่กรุงเทพ
ทีนี้ย่าเนี่ยเรื่องมันมาแดง
เพราะว่าย่าไปสังเกตผิดปกติท้องหลานนะคะ

มันป่องที่สุดแล้วคือหลานตั้งคัน
ตัดสินใจเอาหลานไปแจ้งความกับตำรวจ
ที่สุดตำรวจก็ขยายผลจนสามารถจับกลุ่มพ่อเลี้ยงหื่นรายนี้ได้นะคะ
ตำรวจแจ้งสามข้อหานักคือหนึ่ง
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อยู่ในความปกครอง
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วนำตัวไปฝักขังต่อสารนะคะ